สำหรับกรณีที่พ่อเลี้ยงทำร้ายลูกเลี้ยงอายุสองขวบ
จนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือเมื่อสิบสองพฤษภาคมเนี่ยตัวพ่อเลี้ยงไปมอบตัวกับตำรวจ
แล้วพ่อเลี้ยงก็บอกกับตำรวจว่าลูกอุจจาระราดบนที่นอน
ก็เลยโมโหนำลูกไปล้างตัวในห้องน้ำ
แล้วก็เลยเหวี่ยงลูกไปฟาดกับโถส้วม
ลูกแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนำตัวไปฝากขัง
แต่ว่าสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
คนในโลกโซเชียลก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าให้ประกันตัวทำไม
เพราะว่าพฤติกรรมค่อนข้างจะโหดร้ายรุนแรง
แต่ว่าตำรวจหนองบัวลำพูบอกว่า
ที่ให้ประกันตัวเป็นเพราะว่าดุลยพินิษฐ์ของศาล
ตรงนี้ก็ต้องเคารพศาล
แต่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นคลิปหวาน
ระหว่างพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุทำร้ายลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตนะคะ
แม่แท้ของเด็ก

แล้วผู้หญิงคนไหนนะ ที่ว่าเคย รู้จักกับผม ไม่ว่า
เป็นชื่อนิดหรือชื่อมอสชื่ออะไรก็แล้ว
แต่นะ แต่ตอนนี้ ผมทิ้ง
หมดแล้ว เรื่องที่ว่า
เคยทำไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ยอืม ผมมาเจอแฟน

คุณผู้ชมคะที่ให้ดูคลิปนี้เนี่ย

เพราะว่ายังเห็นน้องมากอดคุณแม่อยู่

ก็ร้องแล้วก็คุยเล่นอยู่นะคะ

คนที่พยายามจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนี่ย

พ่อแท้ของน้องคลิปนี้เนี่ย
แล้วก็พูดระบุข้อความแบบนี้นะคะว่า

รวมถึงตัวแม่แท้ของเด็กด้วย
แล้วก็บอกด้วยว่าแม่ควรหาสาเหตุการตายของลูก

มินก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของน้อง
ไม่อยากให้ทางญาติหรือครอบครัวเอารูปของน้องมาลงในเฟซ
โดยไม่มีการเซ็นเซอร์เพราะว่าเห็นแล้วยิ่งหดหูใจ

พลตำรวจรีประทักษ์เจริญศิลป์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
ได้เรียกประชุมตำรวจในจังหวัดนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้

นายพิพิธนเจริญกุลอายุ ยี่สิบสอง ปี
พ่อเลี้ยงทำร้ายน้องกัปตันลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่า สิบสอง พฤษภาคมเนี่ย
เจ้าหน้าที่สอบปากคำนายพิพิธนหรือพ่อเลี้ยงเพราะว่าเขาเข้าไปมอบตัวนะคะ
เขาก็ให้การว่าโมโหลูกเลี้ยงที่ถ่ายอุจจาระใส่ที่นอนตอนดึก
ก็เลยพาไปห้องน้ำทำความสะอาด
โมโหก็เลยเหวี่ยงร่างของน้องไปกระแทกกับโถส้วมจนน้องแน่นิ่งไป
หลังจากนั้นนำร่างของน้องไปหาแม่เด็กที่ขายของอยู่ในตลาดเทศบันหนึ่ง
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลวิรพลการแพทย์
คุณหมอบอกว่าน้องเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลค่ะ
จากการชนะสูตรพบว่าปอดฉีกมีลมในช่องปอดและขาดออกซิเจน
ทีนี้ตำรวจเขาก็ถามแม่เด็กแม่เด็กบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยแม่เด็กไปขายของอยู่ที่ตลาด
ทีนี้พอสอบปากคำเสร็จสิ้นพนักงานสอบสวน
คุมตัวพ่อเลี้ยงไปฝากขังนะคะที่เรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพูแต่ว่าศาล

ส่วนพ่อแท้ของเด็กคือนายพิพัฒน์ธนาธีรเมธอายุสามสิบแปดปี
พ่อแท้นี่แหละไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
เพื่อนำศพของลูกไปพิสูจน์สาเหตุการตาย

โดยอาศัยข้อมูลคดีชนะสูตรครั้งแรกมาประกอบ
และดำเนินการสอบสวนแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ล่าสุดแจ้งข้อหากับพ่อเลี้ยงค่ะนายพิพิธทนฐานฆ่าผู้อื่น

ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้
ส่วนตัวแม่ของเด็กยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร
เพราะว่ามีพยานยืนยันว่าอยู่ที่ตลาดในช่วงเกิดเหตุนะคะ